จากคดีที่คนร้ายนะคะล่อลวงวินรถจักรยานยนต์

ลวงไปฆ่าแล้วทิ้งศพไว้ที่บริเวณทุ่งนา

เพราะว่าก่อเหตุกลางวันแสกเลยนะคะ
แล้วใช้พฤติการของเขาก็คือใช้มีดตาน
แทงจนร่างพูนพลุนเลยนะคะ

ตำรวจเชื่อว่าเป็นการชิงทรัพย
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

ออกมาได้สองวันเองป้ายแดงอยู่เลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะคะ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายจำรัฐผู้ตายมีอาชีพ
ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ในเขตเทศบาลเมืองพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ออกมาได้สองวันไปทำงาน
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็ไปทำงานตามปกติ
จนมีชาวบ้านมาเจอว่าถูกฆ่าหมกศพอยู่ที่กลางทุ่งนานะคะ
ส่วนรถจักรยานยนต์ป้ายแดงหายไป
ชาวบ้านระบุว่าคนร้ายมีความโหดเยี่ยมมาก
เพราะว่าลงมือกับคนแก่อายุตั้งเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
แล้วยังเลือกก่อเหตุในช่วงเวลากลางวันอีกด้วย
ความคืบหน้าล่าสุดคดีนี้ค่ะหลังจากที่ตำรวจนะคะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าคนร้าย
หน้าตาเป็นแบบนี้แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยชื่อออกมานะคะ
ว่าชื่ออะไรแต่หน้าตาเป็นแบบนี้
และสามารถควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะเตรียมแถลงข่าววันพรุ่งนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพการควบคุมตัวได้เนี่ยนะคะ